เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
เสน่ห์อย่างหนึ่งของการท่องเที่ยวที่จังหวัดริมโขง

ก็คือการปั่นจักรยานค่ะ
แต่เอ๊ะไม่ใช่เฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ
ที่จะทำให้คนหลงไหล
ใบตองจะพาไปเปิดประสบการณ์ที่พักแห่งใหม่
ของจังหวัดนครพนม
ซึ่งถ้าคนรักการถ่ายภาพได้ไปแล้ว
จะต้องร้องโอ้โหแน่เลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเดินไปมุมไหนก็มีแต่มุมให้ถ่ายภาพสวยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าที่นี่คือโรงแรมแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม
ที่นี่เขาจะมีความพิเศษยังไงตามใบตองไปเลย
โรงแรมอาโฟโต้คือโรงแรมที่มีเอกลักษณ์การออกแบบเฉพาะสไตล์ modern loft
ที่ดูทันสมัยเรียบง่ายเน้นความโปร่งสบาย
โดดเด่นด้วยดีไซน์การใช้เส้นนำสายตาที่หนักแน่น
แต่แฝงด้วยความอบอุ่นของโทนสี
เห็นอย่างนี้แล้วอยากทราบจริงเลยล่ะค่ะ
ว่าที่มาที่ไปของการออกแบบเป็นยังไง
ใบตองเลยพามาพบกับผู้รู้กันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กผู้จัดการโรงแรม อาร์ โฟโต้ค่ะ
พี่ปุ๊กค่ะใบตองเดินดูตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงแรมเนี่ยนะ
สังเกตว่าการตกแต่งดีไซน์มีความทันสมัยร่วมสมัยมากๆ
โรงแรมเนี่ยมีที่มาที่ไปมีวัตถุประสงค์
แล้วก็ดีทรงดีไซน์เนี่ยสวยงามขนาดนี้

จะสังเกตโลโก้ของเราคือตัว อาร์ นะคะ ค่ะ

อ๋อ ค่ะที่อยู่ริมแม่น้ำโขง
โรงแรมอาร์โฟโต้นี้มันเป็นความชื่นชอบของผู้บริหารของเรา

แล้วก็สะสมกล้องต่างๆค่ะ
ท่านก็สรรหากล้องต่างๆ เพื่อที่จะมาตั้งโชว์ในโรงแรมนี้โดยเฉพาะเลย อ๋อ
โอ้โหกล้องเยอะมากค่ะพี่ปุ๊ค่ะ
แต่เป็นกล้องที่ชำรุดแล้ว

ไม่ได้แล้ว ค่ะ

แต่ละมุมก็จะมีการตกแต่งด้วยกล้อง
จัดตกแต่งมาเพื่อตอบโจทย์ชื่อโรงแรมเลย
โฟโต้ก็จะต้องมีกล้องเยอะมากแหละ
อย่างลูกนี่นะ คะเนี่ยค่ะ ค่ะ
Signature ตัวนี้คือต้นไม้นี้ที่อยู่ในวัดจอมศรี
อันนี้เป็นฝีมือการถ่ายของ ของผู้บริหารเช่นกัน
ถ่ายรูปออกมา
ค่ะ แล้วก็เอามาติดตามห้องพัก
รูปภาพในแต่ละห้องนะคะ
เป็นเรื่องราวของจังหวัดนครพนมทั้งนั้นค่ะ
จะเล่าถึงวิถีชีวิตของชาวนครพนม
แล้วเรื่องของการตกแต่งดีไซน์โรงแรมแห่งนี้อะคะ
อันนี้ก็มาจากความคิดของท่านเลยก็คือ
โรงแรมเราก็จะออกออกเป็นโทนสีเทา
สีเทาตามโทนของกล้อง
ก็จะเป็นแบบดำเทามีความโมเดิร์นนิดนึง
ชื่อของห้องพักแต่ละห้องเป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้องถ่ายรูปหมดเลย ใช่
อย่างห้องพักของเรานี่ก็ใช้เป็นชื่อของเซ็นเซอร์กล้องเลย
ก็เป็นห้องเปรียบเทียบห้องทั่วไปตามโรงแรมทั่วไปก็เป็นห้อง standard แล้วก็เป็นห้อง สูท ค่ะ

พูดคุยได้สักพักพี่ปุ๊กเลยพาใบตองไปสำรวจห้องพักของโรงแรมกันแบบ exclusive เลยค่ะ
มีดีไซน์แม้กระทั่งป้ายห้องนะคะ เก๋มาก ดูด้านในดีกว่าค่ะ
อันนี้คือเป็นห้องขนาดใหญ่เป็นห้องสูตร ค่ะ Large. ใช่ค่ะ Format
Format ไปค่ะ ว้าว ใหญ่มากค่ะ
รูปภาพอันนี้ก็เป็นน้ำตกที่จังหวัดนครพนม ที่อำเภอบ้านื แพง อ ม

ถึงวิถีชีวิตถึงสถานที่ท่องเที่ยว ของแต่ละที่ ใช่ค่ะ อืม ไปมาจริงๆ
โอ้โห ดูมีเรื่องราวใช่ไหมล่ะคะกับที่พักมีสไตล์อย่างโรงแรมอาโฟโต้แห่งนี้
ที่นี่ยังมีความโดดเด่นอีกอย่างที่ทุกคนต้องมาลิ้มลองด้วยนะคะ
นั่นก็คืออาหารนานาชาติจากร้านอาหารของทางโรงแรมอย่างอาเรสเตอรอง
ใบตองจะพาไปทำความรู้จักกับพี่จิ้มลิ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จิ้มลิ้มค่ะอาหารเยอะมากมีหลายเชื้อชาติด้วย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

คุณผู้ชมมันจะกรอบแล้วก็เต็มชิ้นเต็มคำ
แหนมเนืองสูตรของทางร้าน มาแล้วต้องทาน
และที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารไทยอาหารไทย
ปลาคังลวกจิ้มค่ะปลาคังเราเนี่ย สั่งตรงมาจากกระชังติดริมแม่น้ำ
โอ้โห สดใหม่ทุกวัน ดูนะคะคุณผู้ชมนี่คือชิ้นปลาคางมาแบบ
แน่นแบบนี้เลยนะคะ อืม เหนียวนุ่ม คือน้ำจิ้มปกติ

ทานจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมีส่วนผสมของเต้าเจี้ยวด้วย แต่ว่ารสชาติเนี่ยเขาจะมี ใช่

ลักษณ์นิดนึงอ่ามีความเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆผสมอยู่นิดนึงค่ะคุณผู้ชม ชาบูค่ะ ชาบูเกาหลี แล้วก็

เนื้อสัตว์ให้เลือก ใช่ค่ะ ผักที่นี่จะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะตัวนี้
เวลาเปิดหม้อชาบูแล้วค่ะ ว้าว แม่อย่ารอ
ช้าค่ะเริ่มเลยค่ะ
น้ำจิ้มเองก็ดัดแปลงให้ถูกปากคนไทยด้วยนะคะ

คน ของข่าวก็แล้ว ทีนี้ก็ถึงเมนูของหวานค่ะ ละลานตามมากค่ะคุณผู้ชม เมนูขายดี
เลยก็คือเค้กมะพร้าว ทำเป็นรูปของจาวมะพร้าวนะคะ นอกจากนี้ข้างในแป้งสปันที่เรานำมาทำเนี่ยนะคะก็เป็นใบเตย
นี่ค่ะคุณผู้ชมใบเตยสีสวยมากแล้วก็กลิ่นก็หอมมาก

กลิ่นหอมของใบเตยกับเนื้อมะพร้าวผสมอยู่ค่ะ
อันนี้ คือ choc orange ค่ะ เก๋ไก่มากChoc orange
ข้างในก็จะมีมูส้มตัดกับช็อกโกแลต

มีการแปะแผ่นทองลงไว้ด้วยนะ
อืมเมนูนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมส้มแบบเบาละมุนละมุนอยู่ข้างใน
ส่วนด้านนอกก็จะเป็นความขมหวานของช็อกโกแลตนะคะ
อันนี้คือโอเปล่าค่ะ กลิ่นของกาแฟแล้วก็รสชาติของกาแฟเป็นส่วนผสม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่แวะเวียนมาที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนว่าที่นี่มีทั้งโรงแรม
มีทั้งอาหารคาวแบบนานาชาติเลย
รวมไปถึงขนมหวานอร่อยนะคะ

นอกจากจะได้มาท่องเที่ยวเมืองน่ารักอย่างนครพนมแล้ว
การได้มาพักโรงแรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อย่างโรงแรมอาโฟโต้
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ความสุข
ใบตองได้สัมผัสจากเมืองเมืองนี้เช่นกันค่ะ
ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โหไทยแลนด์

โอ้โหไทยแลนด์